ตำรวจนครบาลบางชันสามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิต สาม ศพในซอยสวนสยาม สิบห้า ได้แล้วนะครับ
หลังจากนี้ไปกบดันที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โดยสารภาพว่าที่ผ่านมานั้นมีปากเสียงกับกลุ่มผู้ตายเรื่องปัญหาที่จอดรถบ่อยครั้งครับ
นายทศพรพิทักษ์วัฒนานนท์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารมีนบุรีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ถูกตำรวจนครบานบางชันตามจับตัวได้ที่ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
หลังนายทศพรเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืน
ยิงนางสิริรักษ์แซ่ฮ้อซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
และนายมูเลาะบินอุมัติเจ้าของร้านตัดผมและชายไม่ทราบชื่อชาวพม่า
ซึ่งเป็นลูกจ้างร้านขายส่งของเจ๊หมวยเสียชีวิตสามศพ
ในซอยสวนสยาม สิบห้า เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางมายังสถานีตำรวจนครบานบางชันเพื่อร่วมสอบปากคำนายทศพร
เมืองต้นก็รับสารภาพว่ามีปากเสียงกับนางสิริรักษ์
กรณีที่รถส่งของของร้านขายของชำของนางสิริรักษ์
มักจะไปจอดขวางทางเข้าออกทำให้เกิดการเฉียวชนกับรถของนายทศพร
จอดรถอยู่ริมถนนภายในซอยอยู่บ่อยครั้ง
เมื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากนางสิริรักษ์กลับถูกปฏิเสธ
จึงมีปากเสียงกันก่อนจะเกิดบันดาลโทษะใช้ปืนยิงนางสิริรักษ์
และคนที่พยายามจะเข้ามาห้ามเสียชีวิตทั้งหมดรวมสามศพ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนจะนำนายทศพรส่งให้กับพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ